ถูกจับไปเนี่ยยังยังยังสารภาพ

รับตรงๆเห็นหนังสือพิมพ์วางอยู่เวลาตื่นมาปุ๊บ
ฉันนึกว่าดาราเกาหลีมาเมืองไทย

เฮ้ยนึกว่าดาราเกาหลีมาเมืองไทยเอาเหมือนไหมล่ะ
เหมือนจริงแล้วหันมามองกล้องนิดนึง

แล้วคุณหล่อฮะควรจะดีใจเอาไว้ ถูกป่ะ โอ้จริง จริง
ลงหน้า เอ๊ะแต่ทำไมเขาหล่อทำไมทำไมมีแต่คนลุมด่า
หนุ่มอย่าปากวันนี้เขาบอกแล้ว ทำไม
เขาจะขอใช้ทนายส่วนตัวขอกลับคำให้การทั้งหมดเลย

ก็คือไม่ได้ยอมรับทั้งหมดว่าเป็นคนเออ

ดูนี่สักนิดนึงพลิกลิ้น
เดินทางมาที่ศาลแขวงพระนครเหนือในคดี

คลิปเฉาที่ตอนนั้นดังมากในโลกออนไลน์

เขาบอกว่าต่อไปนี้เขาขอตั้งทนายสู้
เนื่องจากสู้ทำไมก็ในเมื่อมันก็มีหลักฐานอยู่

หรือว่าเป็นไปได้ไหมบังเอิญว่าขาเขาอาจจะ

คือข้ออาจจะเป็นข้อหาเขา

คือเขาเป็นจำเลยในความผิดฐานขับรถโดยไม่คำ
หวยรถทะเบียนรถฉันอะ ยาง แตกสองอันน่ะ มันจะต้องเป็น เลขอะไรเออ เออออกเหรอ ทะเบียนอะไร ทะเบียนอะไร
ก็สองทะเบียนรถพี่อะไรอะ ทะเบียนรถอะไร เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อนเพราะจะเปลี่ยนเป็นป้ายดำแล้วอะ รอบหน้ามา
จบก่อนไปไป เร็วๆพูดมา
เป็นจำเลยในฐานความผิดขับรถโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้อื่น
ทำร้ายร่างกายนะฮะไม่เป็นเหตุให้ได้รับอันตรายทางร่างกายและจิตใจ
ทำให้ผู้อื่นเกิดความกลัวหรือตกใจ เขาบอกนี่คือข้อหา อืม
ทำให้ผู้กรณีเนี่ยเสียหายยับเยิน นะ อืม

ด้วยมุมองศาอะไรอย่างนี้มันบอกเลยว่าใช่
นี่คืออีกทีเขาต้องไปเคลียร์อีกทีในวันที่เจ็ด
ถ้าไม่หนีสื่อมวลชนคงไม่ได้อย่างนี้

ถ้าสมมุติกล้องถ่ายตรงมันอาจจะไม่หล่อขนาดนี้

เลี่ยงปุ๊บแล้วด้วยเล่นด้วยมุมด้วยองศา
มันเลยทำให้เขาดูดีเป็นเกาหลีได้ขนาดนี้
เพราะฉะนั้น เจ็ด มีนาคม เก้าโมง

ว่า หนูว่าอาจจะไม่ได้เจาะยางแค่ปล่อยลมหรือเปล่า
จริงจ่อยางอันตรายเกินไปเดี๋ยวเราอยู่ด้วยเดี๋ยวครับ

จบรายการปุ๊บยางแบนปั๊บอะ แต่หนูว่าอันตรายนะเจาะยางแค่ปล่อยลมมาสบายๆเบา แล้วไอ้ชัยก็ตกใจมากฉันบอก ไอ้รถเมล์เดี๋ยวนี้ปั่นนะ เดี๋ยวนี้ปั่นนะ เป็นนางเอกเรียบร้อยเรียบร้อยเดี๋ยวนี้ปั่นนะๆเพราะหนูคิดเหมือนกันเมื่อกี้หนู ปล่อยลม
เธอคิดว่ายังไง เออ หนูว่าปล่อยลม เรื่องหน้าเล่นเป็นตัวร้ายหรือเปล่าจากนางเอกเป็นตัวร้ายหรือเปล่า
สรุปต่อไปนี้วันที่เก้าเขาขอปฏิเสธแล้วขอ
ต่อไปนี้อะไรต่อไปนี้ทนายทนายของ
ทุกข้อกล่าวหา แล้วถ้าใครด่าเขาจะฟ้องไหมใครด่าเขาก็จะฟ้องหรือเปล่า ถ้าเธอปากเสียเนี่ย
วันนี้ตนเองมารับโทษที่ได้กระทำผิดไป
และอยากจะบอกว่าผมสำนึกผิดแล้ว ต่อไปถ้ามีโอกาสจะขับ อืม
รถให้ระมัดระวังมากขึ้น เหรอ จะไม่ ทำให้ ผู้อื่นเดือดร้อนอีก จากดีเจเก่งกล่าวเอาไว้ ฮะ เอาก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาและสำนึกผิดอ้าวก็แล้วยังไงอะเขาก็ก็เขาแล้วเขาทำไมปฏิเสธอะไรเมื่อเขายอมรับ
ปฏิเสธข้อ กล่าวหาทั้งหมด ปฏิเสธ ข้อกล่าวหาแต่ ว่า แต่ยอมรับว่าผิดแต่ว่าปฏิเสธข้อกล่าวหา เพราะข้อกล่าวหามันแรงเกินกว่าสิ่ง แต่แต่ ยอมรับผิดอืม
แรงเกินไปคือไม่ตรงกับกระบวนการที่เขาทำ เก่งเกียร์อา อ่าโอเค เก่งเกียร์อาขอสู้คดี